มาดูเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือหน่อย
ผู้หญิงคนนี้นะคะเดินถอยหลังนะคะ

เพราะว่ากลัวว่าใบอ้อยนี่จะบาดหน้า
แต่ว่าพลัดตกลงไปในบ่อลึกถึงแปดเมตรนะคะ
ไปดูภาพการช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ

สาวคนนี้ตกลงไปเจ้าหน้าที่กู้ภัย
สมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรีค่ะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็พากันเข้าไปช่วย
ภายในไร่อ้อยด้านหลังค่ายตากศิลป
ซึ่งพบว่ามีคนที่ตกอยู่ภายใน

ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นบ่อน้ำร้าง
อยู่กลางไร่อ้อยเลยไม่ได้ถมนะคะ
ซึ่งไร่อ้อย ก็มี เนื้อที่สิบไร่ด้วยกันนะคะ อันตรายนะ
มีก่อย่าเรื่องของเรื่องมีก่อย่า
แล้วก็วัชพืชนี้ปกคลุมบริเวณปากบ่อ
ขณะที่ก้นบ่อมองลงไปรับแจ้งเหตุไป
พบนางสาวนาคอายุ สามสิบ ปี

เป็นคนงานของไร่อ้อยดังกล่าวบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็โรยตัวลงไปช่วยเหลือ
ใช้เวลาไม่นานนะคะช่วยมาได้ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้า

แต่ว่าทีมงานของเราก็สอบถาม
อย่างนางสาวยุพินพิมพะเพื่อนของคนงานบอกว่า

ซึ่งปกติแล้วจะต้องหันหน้าเดินให้ปุ๋ย

แต่ด้วยใบของต้นอ้อยยาวแล้วมันคมไงคุณ

ทำให้ชอบบาดไปตามใบหน้าโดยนางสาว
ผู้บาดเจ็บเนี่ยจึงแก้ปัญหาด้วยการเดินหันหลังในการหว่านปุ๋ยในไร่อ้อย ทีนี้พอเดินหันหลังก็ไม่เห็นว่าเอ๊ะข้างหน้ามีหลุมมีบ่อมีอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะจนมาถึงบริเวณปากบ่อที่ลาดเอียง จึงเกิดลื่นแล้วก็พลัดตกลงไปใช่

ก่อนที่จะแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ดังกล่าว

ยังมีเพื่อนไปช่วยกันหวานปุ๋ยเนี่ย
ถ้าไปคนเดียวแล้วตกลงไปอันตรายมาก
แล้วใครจะไปโทรเรียกแล้วใครจะทราบ
แล้วใครจะเป็นคนโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วย